วันนี้มาดูเรื่องของหมูป่าหน่อยนะคะจาก สิบสาม วันนี้เหลือ สิบสอง นะคะที่จะเข้าพิธีปลงผมเตรียมอุปสมบทและอุปชานะคะเป็นสามเณรและ พระภิกษุนะ คะที่วัดพระธาตุดอยวาวนะคะเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะคืองานเนี่ยมีตั้งแต่ช่วงเช้าที่ ผ่านมาแต่ว่าล่าสุดนี่เป็นพิธีเกี่ยวกับเรื่องของการปลงผมแล้วนะคะติดตามบรรพชาค่ะ อืม บรรยากาศล่าสุดจากคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทย
ขณะนี้กำลังเริ่มพิธีปลงผมนาคทั้ง สิบสอง คนในทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่นะครับซึ่งวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็เดินทางมาเป็นประธานนะครับรวมถึงพระรัตนมุนีผู้รักษาการเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายก็เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับขณะนี้อยู่ในพิธีสงฆ์นะครับเป็นการบูชาพระรัตนตรัยก่อนที่จะรับศีลห้านะครับก่อนที่จะมีพิธีปลงผมนาคต่อไปให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศสดๆตอนนี้เลย
ที่ กำลังอยู่ในพิธีทางศาสนานะครับโดยผู้นำศาสนาได้นำสวดบูชาพระรัตนตรัยนะครับโดยมีน้องๆทั้งสิบสองคนทีมหมูป่าอะคาเดมี่นะครับได้ร่วมอยู่ในพิธีนะครับก่อนที่จะมีพิธีปลงผม เมื่อมีพิธีปลงผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นชุดผ้าคลุมสีขาวนะครับหรือว่าเรียกว่านาคนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็จะมี

โค้ดเอกเคยไปบวชอยู่ที่จังหวัดลำพูนด้วยนะครับท่านก็จะมาทำพิธีใบสีสู่ขวัญนาคเรียกว่าฮ้องขวัญนาคแบบล้านนานะครับก็ทุกพิธีที่จะจัดขึ้นก็จะเน้นพิธีกรรมตามประเพณีแบบชาวล้านนาดั้งเดิมนะครับซึ่งพระเทพรัตนานายกเองท่านก็เป็นปราศทางเหนือที่มีความชำนาญในเรื่องของประเพณีแล้วก็พิธีกรรมล้าน

นั้นก็จะเป็นผู้ปกครองของน้องๆหมูป่าทั้ง สิบสอง คนนะครับที่จะมาขลิบผมแล้วก็จะเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปที่เดินทางมาร่วมงานในวันนี้นะครับได้ได้ร่วมปลงผมนาคด้วยนะครับก็มีประชาชนเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับเต็มบริเวณลานพระธาตุดอยวาวแห่งนี้นะครับซึ่งมีมาจากหลายจังหวัดนะครับซึ่งทุกคนก็บอกว่าตั้งใจ
ที่จะมาร่วมงานบวชของน้องๆในวันนี้นะครับ ไป ดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับซึ่งมีพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาพระธาตุดอยเบาซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระเกศา ธาตุ นะครับของ องค์สมเด็จพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อขอขมาแล้วก็เป็นการบอกกล่าวว่าจะมีพิธีมงคลก็คือบรรพชาแล้วก็อุปสมบทน้องๆทั้งสิบสตติยัม ปิ ตติ ยัมปิสังฆังองคนนะครับโดยจัดบายสีล้าน

ในครั้งนี้ก็จะถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าด้วย
เพื่อระลึกถึงความเสียสละของจ่าแซมนะครับ
แล้วก็จะอุทิศส่วนบุญสุขุศลที่น้องจะบวชในครั้งนี้ให้กับจ๋าแซม
พร้อมกับสัญญานะครับว่าจะเป็นคนดีของสังคมต่อไปเพื่อจ่าแซมด้วย
จากนั้นเด็กก็ได้ไปถ่ายรูปที่ป้ายขอบคุณคนทั้งโลก
โดยมีประชาชนมาร่วมงานขอถ่ายรูปด้วยเป็นจำนวนมากนะครับ
จากที่ผมลองสอบถามดูหลายคนก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ
อย่างเช่นสมุทรปราการแล้วก็กรุงเทพมหานคร
เพราะตั้งใจจะมาร่วมปลงผมแล้วก็ร่วมงานบวชในวันพรุ่งนี้ที่พระธาตุดอยตุงครับ
ต้องบอกว่าบรรยากาศที่นี่ก็อากาศเป็นใจนะครับ
ไม่มีแสงแดดแล้วก็ฝนที่โปรยปลายลงมาก่อนสักครู่นี้
ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับก็บรรยากาศ เย็นสบายดีทีเดียวนะครับ
หลังจากนี้ก็จะเริ่มพิธีปลงผมส่วนในบรรยากาศในวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็จะมีการแห่นาคขึ้นไปอย่างพระธาตุดอยตุง
แล้วก็เวลาเก้านาฬิกาก็จะเริ่มพิธีบรรพชาแล้วก็บรรพชาแล้วก็อุปสมบทนั่นเองครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
ขอบคุณคุณยุธยาด้วยนะคะ ทั้งหมดแล้วนะคะ มี สิบสอง รูปด้วยกันนะคะ
รูปนี่จะเป็นสามเณรจะจำวัดอยู่ที่วัดพระธาตุดอยตุงนะคะ
ส่วนโค้ชเอกนะคะจำวัดอยู่ที่พระธาตุดอยตุงเหมือนกันแต่จะใช้เวลาจำพรรษาหนึ่งพรรษาเต็มสามเดือนค่ะ
การบวชครั้งนี้ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพื่อความเป็นสิริมงคลของน้องๆทั้ง สิบสอง คน
หลังจากที่ไปติดถ้ำหลวงมาเนี่ยนะคะส่วนหนึ่งคือตั้งใจที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับจาแซม
มีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่น้องบอกว่าอยากจะบวชเพื่อที่จะให้จ๋าแซมได้เกาะชายผ้าเหลืองของน้องๆ
และในงานได้มีการติดภาพของจ่าแซมไว้เป็นภาพขนาดใหญ่ด้วยนะคะเพื่อให้ทุกๆคนเนี่ยได้รำลึกถึงในช่วงเวลาของการแผ่เมตตา